อาจารย์ขาบรรยากาศวันนี้นี่เรามานั่งอยู่ด้วยกัน
แล้วก็เดี๋ยวจะได้ฟังอาจารย์วิเคราะห์ไปพร้อมกันด้วย
การเลือกตั้ง หกหก เราก็ห่างหายไปจาก หกสอง เนาะ ครับ
อะไรที่คนไทยต้องรู้อะไรที่เราจะต้องจำ
เพื่อที่จะพร้อมไปใช้สิทธิ์กันวัน ที่สิบสี่ พฤษภานี้ค่ะครับ
เรื่องที่หนึ่งที่ผมคิดว่ามันจะเปลี่ยนไปนะ
การเลือกตั้งสองใบที่จริงการเลือกตั้งสองใบเนี่ย
เราเคยใช้มาตั้งแต่ปี สี่สี่ มา สี่แปด แล้วก็ปี ห้าสอง ค่ะ
เรามาใช้บัตรใบเดียว แล้วเรากลับมาใช้บัตรสองใบใหม่ ใช่ครับ
แต่ปัญหามันจะมันจะต่างกันตรงที่ว่า
ของปีสี่สี่ สี่แปดเนี่ยเบอร์พรรคกับเบอร์ผู้สมัคร เบอร์เดียวกัน
ถ้าคิงลงเป็นผู้สมัครของพรรคนี้อยู่เขตนี้ ครับ
เบอร์พรรคกับเบอร์คิง เบอร์ เดียวกันเวลาไปหาเสียงสวัสดีครับ เลขเดียวกัน
พ่อแม่พี่น้องเลือกสมมุติได้เบอร์สาม
เลือกเบอร์สามทั้งคนทั้งพรรคนะครับเลือกเบอร์สามทั้งคนทั้งพรรค
แต่คราวนี้เนี่ยเบอร์ผู้สมัครสสเขต
กับเบอร์ของพรรคที่ตัวเองสังกัดมันต้องคนละเบอร์กัน
ถามว่า ทำไมเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
แต่ว่าวันนี้ที่เห็นคือ ไปสมัครสสเขตเสร็จ
จับเบอร์ก่อน วันพรุ่งนี้สมัครสสบัญชีรายชื่อของพรรค ครับ
ผู้นำพรรคก็ไปสมัคร พอสมัครแล้วก็ต้องมาจับเบอร์พรรค
ต้องมาจับเบอร์พักว่าพักกอได้เบอร์อะไรพักขอได้เบอร์อะไร
พักคอได้เบอร์อะไรจับเบอร์ พรรค ฉะนั้นโดยวิธีการอย่างเงี้ย ค่ะ
มันไม่มีทางเป็นไปได้ที่เบอร์มันจะตรงกัน
ยกเว้นบางเขตฟลุก คือ เบอร์ผู้สมัครกับเบอร์พรรคเบอร์เดียวกัน
อันนี้จะง่ายเลยนะคะ อันนั้นง่ายเลย สมัยก่อนเนี่ย ครับ
เขาจะเลือกตั้งบัญชีรายชื่อเขาไปสมัครบัญชีรายชื่อก่อน
จำได้ไหมฮะ ทุกพรรคก็จะไปกันที่ถ้ากรุงเทพก็ไปที่ดินแดง ฮะ ค่ะ
แล้วก็ไปลุ้นกัน คนในพักก็เฮ้ยขอให้ได้เป็นเลขตัวเดียว
เลขหนึ่งยิ่งดีใหญ่เลขสามยิ่งดีใหญ่ยิ่งเก้าคนยิ่งใหญ่
ก็ไปลุ้นกันตรงนั้น พอพรรคได้เบอร์แล้วเนี่ย
วันรุ่งขึ้นเขาจึงให้สสเขตทุกเขตไปสมัคร สสเขตพอไปสมัครแล้วเนี่ย อืม
สมัครเสร็จปั๊บ ไม่ต้องจับเบอร์ เพราะเป็นเบอร์เดียวกับพรรคที่ตัวเองสังกัด
ซึ่งพรรคได้เบอร์ไปแล้ว พรรคได้เบอร์ไปแล้วนี่มันง่ายมัน สะดวก ค่ะ
มันอะไรต่ออะไรมันมันง่ายไปหมด ถามว่าทำไมถึงมีการเปลี่ยนแปลง ค่ะ
ในรัฐธรรมนูญกำหนดเอาไว้ว่าเวลาวันสมัครเนี่ย
คุณต้องไปสมัครเบอร์สสเขตก่อน แล้วถึงไปสมัครเบอร์พรรค
ซึ่งมันไม่มีทางที่จะตรงกันได้ ถามว่าเจตนารมณ์รัฐธรรมนูญคนเขียนเขาต้องการอะไร ค่ะ
เขาคิดว่าการที่เบอร์พรรค กับเบอร์ผู้สมัครสสเขตเป็นเบอร์เดียวกันเนี่ย
พรรคใหญ่จะได้เปรียบ น้ำแข็งเห็น ไหมพรรคใหญ่จะขึ้นป้ายใหญ่เลย อ๋อ
สมมุติเป็นพรรคเพื่อไทยเอาสมมุติ เพื่อไทยเบอร์ห้าทั้งคนทั้งเขต ค่ะอ่า
พลึบไปหมดเลย ค่ะ อ้าว พรรคเล็กๆที่ไม่มีปัญญาจะไปขึ้นคัทเอาท์ขึ้นป้ายเนี่ย
ก็เสียเปรียบสิ หากเขาคิดอย่างนี้ เขาเลยถ้าอย่างนั้นเนี่ย ค่ะ อ๋อ
ให้เบอร์เขตกับเบอร์พรรค คนละเบอร์กัน วิธีการที่จะทำให้คนละเบอร์กัน ครับ
ก็คือให้ไปสมัครสสเขตเสียก่อนอย่างวันนี้ไง แล้วถึงพรุ่งนี้ถึง ไปสมัครเบอร์พรรคไง พรุ่งนี้
เป็นปาร์ตี้ลิ สต์อืม ครับ อืม ค่ะ ก็ไปกำหนดไว้อย่างนี้ นี่กฎหมายลูกกำหนดอย่างนี้
ในชั้นกรรมาธิการที่เขาถกเถียงกันเนี่ย คนที่เขาไม่เห็นด้วยแล้วเขาคิดว่าควรจะใช้เบอร์เดียวกันเนี่ย
เขาบอกเอาอย่างนี้ได้ไหมมีข้อเสนอในเมื่อรัฐมนูลกำหนดไว้ว่า
ให้ไปสมัครสสเขตก่อนเอาอย่างนี้ไปสมัครสสเขตอย่าเพิ่งจับเบอร์ ครับ ค่ะ
ไปสมัครให้เสร็จรับประกันประทับตราว่าสมัครแล้ว
แล้ววันพรุ่งนี้ วันรุ่งขึ้น ไปสมัครสสบัญชีรายชื่อ ได้เบอร์อะไร ค่ะ
ค่อยไปใส่สสเขตให้ตรงกับเบอร์พรรค เขา เสนอไว้อย่างนั้นอืม ครับ ค่ะ
แต่ว่าสุดท้ายขึ้นมาไม่ได้สวไม่เอา พรรค หลายพรรคไม่เอา
เขาต้องการที่จะให้ต่างกัน ฉะนั้นผมคิดว่า เราในฐานะคนทำสื่อ
เราก็งงว่าก็ของเก่ามันดีอยู่แล้ว เออ จะเปลี่ยนทำไม
พรรคกับเบอร์เนี่ยดีๆอยู่แล้วคนเลือกก็เลือกง่าย
คนที่ไปสมัครไปหาเสียงก็หาง่ายพรรคก็หาง่ายค่ะ
ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบ ดีกันอยู่แล้ว ทำไมไป อืม ครับ
ไปคิดแบบวิจิตรพิสดารที่ต้องการบางคนมาบอกผมว่า
เขาไม่ต้องการให้พรรคบางพรรคแลนด์สไลด์ เพราะถ้าเบอร์เหมือนกันเนี่ย
เดี๋ยวมันจำง่ายยิ่งกาง่ายเข้าไปใหญ่ ฉะนั้น ค่ะ
ไม่ให้เหมือนกัน วิธีอย่างนี้จะทำให้คนเลือก
เลือกแบบ งงๆและจะมีบัตรเสียเยอะ ไม่ใช่บัตรเสีย ครับ
คือเลือกแล้วไม่ตรงกับที่ตัวเองอยากเลือก อ๋อไม่ตรงกับที่ตั้งใจไว้
ตรงที่ตั้งใจไว้ อาจจะด้วยความตื่นเต้นหรือจำเลขไม่ได้หรืออะไรก็แล้ว
แต่พอเข้าไปในคูหาแล้วเนาะ อาจารย์ อย่าลืมนะน้ำแข็งเวลา
เข้าไปในคูหาอย่าว่าแต่คนแก่มากๆเลยแก่ขนาดผมเนี่ยนะ
เบอร์พรรคเขาจะให้บัตรมาสองใบ ใบที่หนึ่งเนี่ย เบอร์พรรคบัญชีรายชื่อ ใช่ครับ ค่ะ อืม
เขาจะมีพรรคไหนเขาจะมีโลโก้ให้ อยู่ด้านด้านซ้าย มีโลโก้ให้มีชื่อพรรคให้ ค่ะ
อันนี้อันนี้น่าจะง่ายค่ะ แล้วก็มีเบอร์ให้กา อ้าวเราก็ไปเห็นว่าถ้าอ่านหนังสือไม่ออก
เห็น โลโก้เห็น โลโก้ อ่า ค่ะ สมมติอ่านหนังสือดู โลโก้ กาเบอร์นี้ บัตรใบที่สองที่เขาให้มาเนี่ย
เป็นบัตรเลือกสอสอเขต ค่ะ ไม่มีอะไรเลย อันนี้นี่แหละ
ตั้งแต่เบอร์หนึ่งถึงเบอร์สมมุติเบอร์ยี่สิบในเขตนี้มียี่สิบคน ค่ะ
สมัครยี่สิบคนมีตั้งแต่เบอร์หนึ่งถึงเบอร์ยี่สิบ อืม
ไม่รู้ว่าเบอร์หนึ่งชื่ออะไรไม่มีชื่อ ไม่มีชื่อไม่มีโลโก้
ไม่มีโลโก้ ไม่มีชื่อพรรค ไม่มีชื่อพรรค อ่า
เขาไปเข้าใจเอาว่าก่อนจะเข้าครูหาเนี่ยคุณไปดูกันแล้วใช่ไหมว่า
ฉันจะเลือกเบอร์นี้นะเพราะหน้าคูหามันจะมีแผง
มีข้อมูลมีรูป ผู้สมัคร ต่างๆ ครับ มี มีรูปมีอะไร ให้ แต่ว่าอย่าลืมพอเข้าไปในคูหา
เฮ้ย เมื่อกี้ เบอร์อะไรนะ ที่ เราจะเลือกอะไรนะ ที่จำไว้ เบอร์
ถามใครก็ไม่ได้ ชะโงกคอดูตรง ไหน ก็ไม่ได้ใช่ เดี๋ยว ผิดกฎ
ว่าไอ้คนที่เราจะเลือกพักนี้
มันอยู่เบอร์อะไรไอ้ที่ท่องท่องไปเนี่ย ชะโงกดูใครก็ไม่ได้
ชะโงกดูป้ายก็ไม่ได้ออกไปดูป้ายใหม่อีกรอบ
เขาไม่ให้ออกไปแล้วไปถามผู้ไปถามเจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้ว่า
ผมอยากเลือกพรรคเนี่ย เบอร์ ไหนเขาอยู่ เบอร์ไหน นี่เป็นความสับสนนะ เลขอะไรเบอร์อะไร อืม ครับ
เป็นความสับสนสมัยก่อนเนี่ย ผมเคยถามผู้รู้ว่า
แต่ว่าใครเบอร์ไหนเบอร์ไหนติดไว้ ในช่องที่ก่อนเราจะดู อืม
สมมุติว่าในในในเขตนี้มีผู้สมัคร
สสเขตสิบคน หนึ่งถึงสิบติดให้ เขาเห็น ติดให้เขาเห็น ครับ ก็ติดให้ เห็น อืม

เขาบอกว่าอย่างนั้นเนี่ยมันเคยมีตัวอย่างมาแล้ว

มีคนไปกาสมมุติหนึ่งในสิบ ที่ติดอยู่ในคูหานะ
มีคนไปกาเครื่องหมายกากบาทไว้ตรงเบอร์ใดเบอร์หนึ่งแอบกาไว้
คือถ้าเกิดว่ามีคนไปกาไว้แบบนี้แล้วคนหลังๆที่เข้ามาก็อาจจะคิดว่า
เฮ้ยฉันต้องกาเบอร์นี้แล้วก็เลยกา ชี้นำเลยกาตาม

ฉะนั้นพอเป็นอย่างนี้กรกตก็บอก

อย่าให้เอาไปติดในคู่หาเลือกตั้ง ค่ะ
ที่จริงปัญหาแบบนี้มันแก้ได้นิดเดียวว่า
หัวหน้าหน่วยประจำเขตเนี่ยก็ไปสังเกตดูสิ
ว่าใครไปทำเครื่องหมายอย่างนี้ไว้ไหม ค่ะ

แต่ว่าไม่ใช่ไปยกเลิกเลยว่า

พรรคกับเขตคนละเบอร์
ดูไว้หน้าหน่วยเลือกตั้งแล้วจะเลือกคนนี้
ไอ้พรรคไม่มีปัญหามันง่าย

เข้าไปถึงจะเลือกเมื่อกี้เบอร์อะไร

อะไรที่มันง่ายคุณทำให้มันยาก
บัตรเบอร์เดียวเหมือนกันสองใบเนี่ย

คุณก็ไปทำให้มันยากให้มันจำไม่ได้

ก็นี่ไง ดังนั้นแต่ละเขตเนี่ยผู้สมัครก็ได้ไม่เหมือนกันอีกดัง

อย่าลืมคุณเอาเงินไปตั้งสี่พันล้านนะคุณไปทำอะไร
ไปทำให้คนไม่สับสนเนี่ยทำไมทำไม่ได้
ทำให้คนไม่สับสนให้คนกาได้เบอร์ในสิ่งที่คนอยากกา
ไม่ใช่กาแล้วออกมาข้างนอกอ้าวตาย
เมื่อกี้ไปกาผิดคน ไปกาผิดคน ครับ
อย่างนี้เนี่ยมันต้องแก้สิ
อาจารย์ผลที่มันจะเกิดขึ้นจากความสับสนของประชาชนที่อาจจะจำไม่ได้
หรือว่าตกใจหรือว่าเบลอหรือกาผิดเนี่ย
ผลการเลือกตั้งครั้งนี้มันจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างครับอาจารย์
ก็น่าเสียดายไงถ้าสมมุติว่าคุณจะไปเลือกคุณคิงนะ
ผมจะไปเลือกคุณแล้วผมเข้าไปตายแล้ว
ผมจำเบอร์ไม่ได้แล้วผมไปกาผิดเบอร์ไอ้นั่นเป็นใครก็ไม่

อันนี้มัน ทำสิทธิ ของผมหนึ่งเสียงเนี่ยอืมมันก็จะ ส่งผล
หายไปเลยนะ ไปกาผิดเบอร์ ค่ะ

ฝั่งตรงกันข้ามกันเนี่ยโอ้มันยิ่งสับสนกันไปใหญ่นะ
ผมถึงบอกว่าเรื่องพวกนี้
ถ้าจะคุณน้ำแข็งที่คุณน้ำแข็งบอกว่า
ถ้าพิมพ์บัตรโหลแบบนี้สี่ร้อยเขตเหมือนกันหมดพิมพ์ง่าย
แต่ถ้าไปพิมพ์แยกเขตแยกเขตแยกเขตแยกเขต
จะเพิ่มภาระมันไม่เพิ่มมากหรอก

สมมุติต้องเพิ่มมากก็ต้องจำยอมสิ
ระบอบประชาธิปไตยเนี่ยอะไรทำให้เสมอภาค

อะไรทำให้มันไม่บิดพริ้วไม่บิดเบือน
ลงทุน เราต้องกล้าลงทุนสิ
นี่ผมก็ไม่รู้ว่ามันมันเรื่องอะไรคราวนี้
ถึงถึงพิมพ์บัตรแบบ เขาอ้างว่า บัตรโหล

ใบที่สองเนี่ยจะคนกาผิดจากสิ่ง
ซึ่งเขาควรกาเยอะคอยดูเถอะ

มันจำไม่ได้คุณคุณคุณน้ำแข็งเนี่ยยังสาวอยู่เนี่ยนะ

บางทีมันก็ตื่นเต้นคุณผู้ชมเราไม่ได้เลือกตั้งกันทุกวันถูกไหมคะ
นี่เลือกตั้งแต่หกสองมาแล้วนี่มาหกหกบางทีเราก็แบบ
ตื่นเต้นเราตื่นเต้นแล้วเรากลัวกาผิดกาถูก ครับ
แล้วแล้วแล้วเบอร์มันเยอะไง เออแล้ว อืม

อันนี้มันมันควรจะแก้ไข
อาจารย์มันถึงขั้นมีโอกาสที่คะแนนจะพลิกหรือว่าเทหรือว่าเปลี่ยนเลยไหมฮะ ไม่

แต่ว่าหนึ่งคะแนนของผมเนี่ยถ้าผมไปกาผิดผมเสียดายนะ อืม
หนึ่งคะแนนของผมเนี่ยผมกาเสร็จปั๊บออกมาข้างนอก
เอาตายแล้วเมื่อกี้ฉันไปกาผิดเบอร์

ไปทักท้วงกับใครก็ไม่ได้ กาไปแล้วนี่ อืม
จะไปบอกคุณครับเมื่อกี้ผมกาปิดเบอร์
ผมขอขอไปกาใหม่ได้ไหมไม่ได้
ได้อีก อะไรที่ทำไม่ให้คนสับสนเนี่ยคุณต้องทำ คุณต้องทำ ครับ
นี่เขาไม่เขาไม่สับสนอยู่ดีคุณมาทำให้เขาสับสน
ของเก่าดีอยู่แล้ว คุณมาทำของใหม่ให้มันแย่กว่าเก่า ครับ
อาจารย์มีอีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนสับสนก็คือเรื่องการ
แบ่งเขตพื้นที่เลือกตั้ง นั่นก็ส่วนหนึ่ง
อย่างในกทมเองครั้งก่อนปี หกสอง มี สามสิบ เขต อืม
รอบนี้ได้เพิ่มมาอีก สาม เขตเป็น สามสิบสาม เขต
แต่ว่าแต่ละเขตมีเฉือนไป แหว่งไป คนสับสนเลย แขวง เออ

ผมยกประโยชน์ให้จำเลยเรื่องนี้ เพราะกกตไปจัด ค่ะ
แบบไหนก็มีคนไม่พอใจและมีคนพอใจ ถ้าอย่างนี้เนี่ย อืม ค่ะ
จัดให้คนพอใจทั้งหมดเป็นไปไม่ได้อันนี้ผมยกประโยชน์
จำเลยนะ ว่าเขาไม่ได้ตั้งใจหรอก แต่เขาเอาความสะดวก ค่ะ อา
ของประชากร แล้วเมื่อเกิดความสะดวก ของของการทำงานบางส่วน
ก็ได้ประโยชน์ บางส่วนก็เสียประโยชน์อันนี้เรายกประโยชน์ให้จำเลย ค่ะ
ทีนี้อาจารย์มองไหมคะว่าการที่แบ่งเขตการเลือกตั้งแบบนี้
มันจะส่งผลกับการวางกลยุทธ์หาเสียงหรือว่าวางตัวผู้สมัคร

มหาดไทย เป็นคนจัดการเลือกตั้ง ครับ
พักการเมืองที่มีอิทธิพล และอยู่ในรัฐบาลเนี่ย
ก่อนที่มหาดไทยจะกาว่า เขตไหนใครตรงไหนเนี่ยนะ ค่ะ
เขาไปชี้นำกันได้เลยผมยืนยันเพราะผมผมทำข่าวมา ค่ะ
เสียงผมเนี่ยดีมากนะเลือกตั้งกี่หนกี่หนก็จำได้ ค่ะ
อยู่ประกาศเขตออกมาเฮ้ยตำบลนี้ไปอยู่ไปอยู่คู่แข่งแล้ว
แล้วผมต้องไปอยู่ไปไปหาเสียงกับตำบลใหม่ที่เขาไม่ชอบขี้หน้าผม
ที่เขาไม่เคยเลือกผมและผมก็ไม่คุ้นเคย
ผมต้องไปนับหนึ่งกันใหม่ผมต้องไปวนอยู่ในไอ้หมู่บ้านเนี้ย
ในเขตเนี้ย เขตใหม่ที่มาอยู่เอามาให้ผมเนี่ย ค่ะ
กว่าผมจะเดินครบทุกหลังคาเรือนผมต้องทิ้งเขตอื่น
ผมต้องทิ้งเขตอื่นฉะนั้นถ้าไม่จำเป็นเนี่ย
เขาไม่ให้ ผู้สมัคร ทิ้งเขตเก่าที่เคยได้มาแล้ว
แล้วก็ไปอยู่กับเขตใหม่ ที่ ที่ไม่คุ้นเคยอืม ครับ
คราวนี้เจอกันหลายเขต คราวนี้เจอกันหลายเขต ฮะ
เราจัดแบบไหนก็มีคนโวยมีคนชอบมีคนไม่ชอบ

เพราะผมคิดว่าเขา
เขาไม่เขาไม่ต้องการจะให้เกิดความสับสนหรอก
แต่เขาเอา เป็น จำนวนประชากรเป็นหลัก จำนวนประชากร เป็น ตัวตั้งและและความสะดวก
กระทรวงมหาดไทยใครสนิทกับพรรคไหนเนี่ย
สุมหัวกันแป๊บเดียวแล้วออกเปลี่ยนแล้ว แต่สมัยก่อนอะใช่ ครับผม ฮะ
ตอนมหาดไทยจัดอะใช่ อาจารย์ดังนั้นตอนนี้ผมเชื่อว่าหลายๆหลายๆเขตเนี่ย
ผู้สมัครน่าจะได้เลขไปแล้วหลังจากได้เลขมาแล้วค่ะ
สิ่งที่เขาจะต้องระมัดระวังหลังจากนี้รวมไปถึงสิ่งที่จะฝากย้ำถึงคุณผู้ชม
ให้เตรียมความพร้อมก่อนไปเลือกตั้งเนี่ยควรจะต้องเตรียมความพร้อมยังไงบ้างครับอาจารย์
พอหลังจากพอหลังจาก สมัครแล้วได้เบอร์เลขแล้ว ค่ะ
สิ่งที่คุณจะต้องทำคือการหาเสียงเนี่ยคุณต้องเปิดคู่มือให้ดีนะ
อะไร ทำได้ อะไรทำไม่ ได้นะอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้นะ อ่า ใช่ใช่ค่ะระวังนะระวังครับ
ปีกลองแห่อะไรต่าง จะไปเต้นเต้นจะไปร้อง เพลง อะไรทำได้อะไรทำไม่ได้
เพราะคราวนี้คุณมีใบส้มด้วยนะยังมีเหมือน เดิมนะ คือ ใช่ ใช่
ไปเตะสกัดซะก่อนก่อนเข้าคูหาก่อนก่อนจะถึงวันเลือกตั้ง
เขาให้ใบส้มอดเลยนะ ฉะนั้นอะไรที่เคยทำกันมาในช่วงนี้ ค่ะ
หลังจากรับสมัครแล้วเนี่ยดูดีๆอย่าแพ้ฟาว อืมจริง อย่าแพ้ฟาว
อุตส่าห์หาเสียงมาตั้งนานอุตส่าห์เตรียมตัวมาตั้งนานจะมาพ่ายด้วยเรื่องแบบนี้
ระวังให้ดีครับ ครับ ฮะ ครับค่ะ ได้ค่ะ อาจารย์ขอบคุณอาจารย์มากเลยนะคะ
ขอบคุณอาจารย์สุภาพ แต่เรื่องการวิเคราะห์เนี่ย สวัสดีครับ
คุณผู้ชมจริงคุณผู้ชมสามารถติดตามได้ตลอดเลยนะคะในข่าวเที่ยงไทยรัฐ
กับช่วงขีดเส้นใต้เมืองไทยกับอาจารย์สุภาพเพราะว่าเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ย
อาจารย์ก็จะวิเคราะห์แบบเข้มข้นขึ้นก่อนที่จะถึงการเลือกตั้งเนี่ยนะคะ ส่วนครับ